คุณผู้ชมครับยังสามารถส่งไลน์มาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้เราถามความเห็นคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมนั้นคิดเห็นอย่างไร
ถ้าหากว่ามีการเปิดเวทีดีเบตเรื่องของวงการสงฆ์อย่างเป็นทางการ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ
ท่านก็บอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าจะได้รับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย
จะได้รู้กันไปว่าสิ่งที่พูดกันเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า
มีหลักฐานอ้างอิงยืนยันได้หรือไม่ บางก็บอกว่าไม่เห็นด้วย
เพราะว่าอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระสงฆ์องค์ขเจ้าต่างเนี่ยนะครับ
แล้วแต่คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เราย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็มีรายการพิเศษของทางไทยรัฐทีวีด้วย
คุณเขมสอนคุณอรัชพรทำหน้าที่ในการรายงาน
นะครับนั่นก็คือคดีรถหรูครับคุณผู้ชม
ในคดีนี้นั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เราพบว่าเหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ช่วงมีการขนย้ายรถหรูครับแล้วก็เกิดไฟไหม้
ถัดนั้นถัดมากุมภาห้าแปด มีผู้ทวงถามว่า

มีความผิดหลายขั้นตอนครับ
คดีที่สังคมส่วนใหญ่กำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้
หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำครับ
ว่าซื้อมาอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่า ผิดกฎหมายหรือไม่
ออกมาแถลงข่าวผลการตรวจสอบรถคันดังกล่าวนะครับ
โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองนั้นบอกว่า
จากการตรวจสอบรถพบว่าหลวงพี่แป๊ะลูกศิษย์ของสมเด็จช่วง
เป็นผู้จัดหารถคันนี้มาให้ในราคา สี่ ล้านบาท
จุดประสงค์คือถวายให้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษา
ซึ่งมีการว่าจ้างอู่แห่งหนึ่งนะครับให้ดำเนินการ
แต่จากการตรวจสอบบริษัทดังกล่าวพบว่า
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนรถจดประกอบแต่อย่างใด
ถือเป็นการหลบเลี่ยงการชำระภาษี
อีกทั้งยังมีการปลอมลายมือชื่อในการจดทะเบียนอีกด้วยครับ
สรุปได้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ในทุกขั้นตอนตั้งแต่การนำเข้า
การประกอบรถ การเสียภาษีสรรพสามิตและการจดทะเบียนนะครับ
ทำให้เข้าข่ายความผิดกฎหมายในส่วนของพระราชบัญญัติศุลกากร
พระราชบัญญัติสรรพสามิตรวมถึงการแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ
คาดว่าการกระทำผิดในครั้งนี้จะทำกันเป็นขบวนการครับ
ในส่วนสืบสวนเนี่ยเราเชื่อว่ารถคันนี้น่าจะผิดหลายหลายข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะผิดตามพรบศุลกากร พรบสรรพสามิตนะฮะประมวลกฎหมายอาญา
ในเรื่องของแจ้งความเท็จ ใช้เอกสารปลอมและใช้เอกสารปลอม
มีหลายข้อกล่าวหาครับผมตอนนี้เนี่ยในส่วนไหนจะผิดยังไงเนี่ย
ขั้นตอนการสอบสวนก็จะลงลึกไปในในเรื่องการสอบสวนแล้ว
ว่าคนที่แจ้งจดจะผิดยังไงนะฮะผู้จดประกอบจะผิดยังไง
ก็มีขั้นตอนอยู่ของการสอบสวนครับผม
วันนี้เนี่ยเราได้ข้อเท็จจริงในเกี่ยวกับรถนะฮะว่ารถคันนี้มาโดยชอบหรือไม่ชอบ
ด้วยกฎหมายนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ชี้แจงชัดเจนว่ารถคันนี้
ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับส่วนผู้ครอบครองนะฮะขอเวลา
พนักงานสอบสวนได้สอบสวนลงไปนิดนึงนะ
ว่าผู้ครอบครองทราบหรือไม่ทราบรู้หรือไม่รู้อีกครั้งหนึ่งครับผม
เพราะตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้สอบปากคำยังไม่ได้เชิญ ผู้ครอบครองให้ถ้อยคำ

ต้องให้กระบวนการสอบสวนดำเนินการต่อไปก่อน

ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการนำเข้ารถคันนี้หรือไม่ครับ